ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐ

ร้านนี้ก็คือเป็นร้านปลาดุกร้าค่ะคุณชนะ
ร้านปลาดุกร้าเจ้าเก่าต้นตำรับจากร้านทะเลน้อยจังหวัดพัทธลุง

แค่แบบคลุกกับข้าวสวยร้อนมันก็อร่อยแล้ว
ปลาดุกร้าร้านนี้เขาผ่านกรรมวิธีการผลิตที่สะอาดค่ะ
แล้วก็ใช้ปลาที่หาได้จากธรรมชาติในการผลิต
ไม่ใส่สารกันบูดหรือสิ่งปนเปื้อนใดนะคะ
ผ่านกรรมวิธีการหมักและตากแดดอย่างดี
ควบคุมแมลงจนเนื้อแห้งอร่อย

รับรองรสชาติอร่อยชัวร์

ใครสนใจสั่งซื้อบอกเลยว่าถ่ายภาพเก็บไว้

ถ่ายภาพได้เลยหนึ่งสองสาม
เอาล่ะส่วนใครจดไม่ทันหรือแชะไม่ทัน
อยากจะสั่งมาทานหรืออยากจะร่วมด้วยช่วยกับเรา
ให้เรานั้นช่วยโปรโมทร้านของคุณ

พวกเราพร้อมจะช่วยโปรโมทและรีวิวสินค้า
ให้คุณแบบฟรีนะคะกับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะ